อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เกิดขึ้นกับเด็กน้อย
นะคะอายุไม่ถึงหนึ่งเดือนค่ะ

เพราะว่าเด็กที่นอนอยู่ตรงกลางระหว่างพ่อกับแม่เนี่ย
ไม่หายใจตัวเย็น
ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลปรากฏว่า

นี่แหละค่ะนี่คือ คุณแม่เขาเนี่ยอายุสิบเก้าปี

คนที่ปลอบอยู่ก็คือแม่เลี้ยง

เอาแต่ร้องไห้ฟูมฟายที่เสียลูกชาย
ก็คือน้องบิ๊กไบท์อายุเพียงยี่สิบแปดวันนะคะ

เขาบอกตอนเช้ามืดวันนี้เธอตื่นมาแล้วพบว่า
ลูกเนี่ยตัวเย็นไม่ขยับขยื่นเคลื่อนไหว
ก็เลยไปเรียกพ่อกับแม่เลี้ยงให้ช่วยพาหลานส่งโรงพยาบาล
แต่ไม่ทันนะคะทารกเสียชีวิตแล้ว

ตำรวจไปตรวจสอบที่ห้องในบ้านเนี่ยนะคะ
แล้วก็เอาร่างส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
เพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตที่แท้จริงนะคะ
ทางนายจีรศักดิ์สงวนดีกับนางสาวทวีพร

เล่าว่าเมื่อเช้าลูกสาวมาตะโกนเรียกให้ไปดูหลาน
เพราะว่านอนแน่นิ่งก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาล

เขาบอกปกติเนี่ยลูกสาวกับลูกเขยอายุสิบเจ็ดปีก็ช่วยกันเลี้ยงลูกนะคะ
เมื่อคืนเข้านอนเขาก็ให้ลูกนอนตรงกลาง
ตื่นตอนเช้าถึงเห็นว่าน้องบิ๊กไบท์เนี่ยตัวแข็งไม่หายใจ
ก็บอกว่าไม่อยากจะโทษใครเพราะว่าหลานก็จากไปแล้ว
เชื่อว่านี่เป็นอุบัติเหตุที่ไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้นค่ะ

บอกว่าน้า น้องตัวเย็นอ่าก็
บอกน้องตัวเย็นก็บอกพี่เอารถออกก็ถอยไปโรงพยาบาลเลย ก็พอถอยไปโรงพยาบาลก็ คือน้องสิ้นแล้วอะน้องเสียแล้วอะค่ะ ตอนนี้ แย่ยังไม่หายร้องยังแบบคือ อุ้มผ้าเช็ดอุ้มผ้าขนหนูอะนะหนูให้นมไบก่อนนะ สิ่งที่ทำได้ ตรงนี้จิตใจลูกสาวเป็นไงบ้าง แย่ ถึงกับอุ้มอุ้มผ้าเช็ดตัว
ก็คือเอาลูกไปให้ก่อนไปลูกไป เพราะว่าเนาะ เขาประคบประงมมาเก้าเดือนทุกคนประคบประงมหมด โอ้เสียใจด้วยนะคะ
แต่ว่าการเอาเด็กเอาไว้ตรงกลางแล้วพ่อแม่นอนขนาดเนี่ย
มันก็เกิดความสูญเสียมาหลายครั้งแล้วนะคะ
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญเลยทีเดียว
แต่ตอนนี้ก็ต้องช่วยกันดูแลน้องที่เป็นคุณแม่วัยรุ่นคนนี้ก่อนด้วยนะคะ
เพราะว่าคือสภาพจิตใจของเธอเนี่ยช็อกกับเหตุการณ์นี้มากนะคะ
สูญเสียลูกไปแล้วก็เธอก็เป็นซึมเศร้าด้วย
แล้วแม่แท้ก็เพิ่งเสียไปเมื่อต้นปี
นี่ก็มาเสียลูกชายวัยไม่ถึงเดือนไปอีกคนนึง

ตอนนี้ก็ต้องช่วยกันดูแลจิตใจของน้องด้วยนะคะ